แต่ว่ามีอีกหนึ่งข่าวที่อยากจะฝากเตือนภัย
เพราะว่าโจรออกอารวาสแล้วมาหลอกขายข้าวสารให้กับคนแก่ไม่พอ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไปเลยค่ะตามคุณยายท่านนี้ไปเลยนะคะจุดเกิดเหตุชี้เป้ากันไปเลยแบบนี้
เกิดขึ้นที่ตำบลยางซ้ายอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
คุณยายคนนี้ชื่อว่ายายเฟียมยายเฟียมอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นทั้งผู้เสียหายแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของบ้านด้วย
เฟียมแกเล่าให้ฟังบอกว่าคือมีสามีภรรยาเนี่ยนะ
เขาขับรถกระบะสีดำคันหนึ่งขับขับมาก็มาจอดอยู่ริมถนน
จากนั้นผู้หญิงเนี่ยคนที่เป็นภรรยาเนี่ยเขาก็ลงมาจากรถ
แล้วก็เข้ามาเสนอขายของก็คือขายข้าวสารให้กับคุณยาย
ในราคาถูกคือตอนแรกเนี่ยมาขายบอกว่า
คุณยายซื้อไหมข้าวสารเนี่ยกระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเองนะ
มีข้าวอยู่ทั้งหมดสี่สิบห้ากิโลกรัมในกระสอบนึงเนี่ย
ยายเฟียมบอกโอ๊ยไม่เอาอะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนี่แพงนะ
ยังถือว่าแพงยายบอกว่าแพงไม่เอาดีกว่า
แต่ว่าสองโจรผัวเมียเสนอราคาใหม่ต่อรองให้บอกว่า
ถ้ายายว่าแพงงั้นกระสอบแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วกัน
แต่ถ้ายายซื้อเพิ่มอีกสองกระสอบก็คือกระสอบที่สองกับสาม
จะลดให้เหลือเพียงกระสอบละเก้าร้อยบาท
ยายเฟียมก็เลยเออถูกนะน่าสนใจ
งั้นตกลงซื้อทั้งหมดเลยสามกระสอบรวมราคาก็ สองพันเก้าร้อย บาท
กระสอบก็คือเขาลดให้ก็เลยซื้อ
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ว่าจ่ายเงินแล้วแยกย้ายไปนะคะ
เพราะยายเฟียมแกบอกว่าแกเงินไม่พอแกก็เลยเดินไปหาคนนี้
นี่คือยายรำพันธ์วัยแปดสิบสี่ปียายลำพันธ์เนี่ยอยู่บ้านข้างกัน
บอกว่ายายเฟียมบอกยายรำพันธ์ยายเฟียมเงินไม่พอ

ยายรำพันธ์ก็เลยเดินไปหยิบเงินที่ซุกซ่อนเอาไว้ในใต้เตียงใต้หมอน
ออกมาให้บอกมาให้ยายเฟียมไปจ่ายค่าข้าวก่อน
แต่จังหวะพีคคือตรงนี้
สองผัวเมียที่มาขายข้าวให้คุณยายเนี่ย
พอได้เงินจากยายเฟียมที่มายืมยายรำพันธ์ไปแล้วเนี่ยนะ
เดินกลับมาหายายรำพันธ์อีกรอบหนึ่ง
ทำทีมาเป็นพูดคุยกับยายรำพันธ์
พร้อมกับยายเหนื่อยจังเลยขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ระหว่างที่ยายแกเผลอเดินไปหยิบน้ำมาให้
โจรผัวเมียไปขโมยเงินที่ยายซุกไว้ใต้เตียงใต้หมอน
แล้วก็เดินออกไปหน้าตาเฉยเลย
ขนาดนี้ คุณดูนะยายรำพันธ์แกเล่าไปอะ
ร้องไห้ไปน้ำตาคลอไป
ไปฟังเสียงยายรำพันธ์กันหน่อยว่า
ยายเศร้าเสียใจขนาดไหนโดนขโมยเงินต่อหน้าต่อตา
มาเป็นบ้านคนโน้นมาคนนี้มา

น้ำตาไหล ร้องไห้เลยยายบอกว่า

เพราะว่าเผื่อตายไปจะได้เอาไปถวายพระ
โอ้ถ้าคุณดูอยู่คุณรีบเอามาคืนเลย
คือแกเก็บเงินอันนี้ไว้จากการที่ลูกหลานแกให้ไว้
คุณค่ะโจรจิตใจทำด้วยอะไรเท่านั้นยังไม่พอ
คือหลังจากที่คุณยายรำพันธ์โดนขโมยเงินไปแล้ว

ไปที่ยายเฟียมคนเดิมยายเฟียมที่ซื้อข้าวไป
ยายไม่แน่ใจยายก็เลยกลับไปเช็คกระสอบข้าวสารที่ซื้อไป
บอกว่า สี่สิบห้า กิโลใช่ไหมที่ลดราคาให้
แกก็เอาไปชั่งกระสอบดูปรากฏว่ากระสอบข้าวทั้งสามกระสอบ
น้ำหนักไม่ถึงสี่สิบห้ากิโลกรัม
มีเพียงกระสอบละสามสิบกิโลกรัม
หายไปกระสอบละสิบห้ากิโลกรัม
แปลว่าถูกต้องยายเฟียมแกก็โดนหลอกขายเหมือนกันคุณขาสองโจรทำกับยายสองคนนี้ได้ยังไง
รู้แต่เคราะห์ดีโชคยังดีที่ทางผู้ใหญ่บ้าน ถ่ายรูปรถที่คาดว่าจะเป็นรถคันที่ก่อเหตุเอาไว้ได้
แล้วล่าสุดนะคะทางรองผู้บังคับการจังหวัดอ่างทอง
ก็สั่งให้พี่ตำรวจเร่งติดตามโจร
ผัวเมียคู่นี้เตรียมมาลงโทษตามกฎหมายเลย
เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ที่สำคัญฝากเตือนคนเท่าคนแก่ที่อยู่บ้าน
จะต้องระวังเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบมาก
ที่เรามาเล่าสู่กันฟังก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว จ้า